ห้องเช่าที่แสนสกปรกนะคะ
ก็คือคนที่เช่าห้องนี้เขาบอกเป็นผู้หญิงหน้าตาดีเลยนะ
หายตัวออกไปจากห้องยี่สิบวัน
หลังจากนั้นเจ้าของห้องพักเขาบอกเขาเป็นห่วง

เขาก็เลยเคาะเรียกก็ไม่เจอ

ก็เลยกะว่าใช้กุญแจสำรองเนี่ย
ไขเข้าไปดูซิยังอยู่อยู่ในห้องแบบ

เจอแต่ของแบบนี้ของเต็มไปหมดเลยนะคะ

ผู้หญิงเขาบอกเป็นผู้หญิงหน้าตาดีคนหนึ่งเลยนะ
อาศัยห้องนี้เช่ามาหนึ่งปีแล้ว
ค้างค่าเช่าสองเดือนแล้วก็หายตัวไปยี่สิบวัน
มาเปิดห้องดูด้วยความเป็นห่วง
โดยให้เพื่อนช่วยถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน
แต่เขาไม่คิดว่าการเปิดประตู
สิ่งที่พุ่งออกมาใส่หน้าคือกลิ่นค่ะ

ฟุ้งกระจายเต็มห้องไปหมดเลย
เป็นกล่องโฟมเป็นขวดน้ำกองท่วมพื้น
แต่ที่เขาบอกเนี่ยค่ะเปิดเข้าไปและสยดสยองที่สุดคือจุดนี้

ห้องน้ำที่กองอยู่ข้างหลัง
นั่นคือทิชชู่และผ้าอนามัยใช้แล้วคุณ
โอ้โหต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวมื้อเช้าอยู่นะ

กลิ่นคงไม่ต่างจากบ้านป้าแสงระวีเนอะ
นี่ค่ะเขาบอกคละคลุ้งตีเข้ามาในหน้าเขาเลยนะคะ
ส่วนสภาพห้องที่หลอดพูดถึงหลอดไฟนะ
หลอดไฟที่ใช้ได้หลอดเดียวคือห้องน้ำ
ห้องนอนเขาก็อยู่มืดแบบนี้แหละนะคะ
ไปดูคุณยายป่วยอยู่ที่ต่างจังหวัดเขาก็ถามอ้าวแล้วเรื่องของขยะล่ะว่ายังไงมันเต็มห้องไปหมดเลย
แล้วที่ผ่านมานอนยังไงฮะ อ่านั่นแหละเขาก็บอกไปนี่อีกสองสองสัปดาห์เดี๋ยวมาเคลียร์ให้นะ ทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์บอกตอนนี้ก็รอ ครับ

ผู้เช่าจากนั้นคงต้องยกเลิกสัญญาห้องเช่า

ที่สำคัญจ่ายค่าเก็บขยะมาด้วยแล้วกัน